ความเคลื่อนไหวของทัพนักกีฬาไทยนะครับ

และบางส่วนก็จะทยอยเดินทางไป
ช่วงล่วงหน้าก่อนวันแข่งขันนะครับ

นำทัพนักกีฬาไทยเข้าสู่สนามนะครับ
เรื่องนี้ก็ได้รับการเปิดเผยจากคุณธนาชัยประสิทธิ์
บอกว่าได้มีการทาบทามไปยังนักยิงปืนสุดหล่อคนนี้นะครับ
ครับนั่นก็คืออัด
นพิษต่อตั้งพาณิชย์นะครับ
ก็เป็นนักแม่นปืนสุดหล่อ
คนนี้เนี่ยถ้ารู้จักกันดีก็พูดง่าย
คุณธนานะครับหัวหน้าคณะนักกีฬาไทย
เผยว่าสาเหตุที่เลือกนพิษเนี่ย

แล้วก็เคยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกด้วย

ส่วนหนึ่งต้องหน่วยก้านดีหน่อยดูสมาร์ทหน่อย
แล้วก็ไม่กระทบต่อโปรแกรมการแข่งขันที่จะมีในวันแรกๆนะครับ
นพิษเองก็ยังไม่ได้ลงทำการแข่งขันนะครับ

สำหรับทีมเรือใบทีมชาติไทยในการแข่งขันซีเกมนะครับ
ก็ฝึกซ้อมอยู่ที่เมืองซูบิกนะครับเป็นเวลามากว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วนะ

นาวาเอกยุทธนาอักษรศรีนะครับ
จากการทีมเปิดเผยว่าสภาพลมที่อ่าวซูบิกเนี่ยถือว่าเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างแปรปรวน

เขาบอกว่าเป็นอ่าวที่มีภูเขาสูงล้อมรอบนะครับ
แต่ว่านักกีฬาก็เริ่มคุ้นชินกับกระแสลมบ้างแล้ว
ก็พอจะคาดการณ์ทิศทางลมได้บ้างอยู่นะครับ
ว่ามันก็จะพอใกล้เคียงกับสถานการณ์ในวันที่แข่งจริงในวันอีกเจ็ดวันข้างหน้า
แต่ก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะมีพายุไต้ฝุ่นผ่านมาบริเวณในพื้นที่ของการแข่งขันทั้งนี้ทั้งนั้น

สี่เกมครั้งนี้ทีมเรือใบไทยส่งแข่งขัน สิบเก้า คนนะครับ
ทั้งชายและก็หญิง แปด ประเภทนะครับ
เหรียญทองที่ตั้งเป้าหมายไว้นะครับก็จะ เริ่มแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึง เก้า ธันวาคมนี้นะครับ